กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูประเด็นคุณเบสอรพิมกันบ้างนะคะ
คุณผู้ชมครับปรากฏว่าเป็นข่าวตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะคะ

วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
บอกว่าจริงแล้วหลายคนก็คงหวังดีกับบ้านเมืองนะคะ
ขณะที่อีกหนึ่งท่านค่ะคุณโคธมอาริยาบอกว่า
จริงอยากให้สังคมหยุดประเด็นนี้หยุดขยายประเด็นได้แล้ว
จริงสังคมไทยก็มีความแตกแยกแล้วก็มีเรื่องของอื่นที่ยังคงแฝงอยู่นะคะ
นอกจากนี้ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่า
อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือขอบคุณประเทศเพื่อนบ้านที่ปิดสื่อโจมตีสถาบันไทย
แล้วก็การทำงานของรัฐบาลไทยค่ะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
บอกว่าหลังจากที่ได้ขอความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน
ให้ดูแลกลุ่มที่หมินสถาบันก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ
ซึ่งส่วนตัวไม่ทราบที่อยู่อย่างชัดเจน
แต่เชื่อว่าหากมีกลุ่มคนเหล่านี้แล้วก็สามารถจับกลุ่มได้
ก็จะมีการส่งตัวมามาให้ทางการไทยดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ อันนี้ก็มาบู ผมไปประชุมไง แล้วผมก็บอกว่าผมขอร้อง ครับคนที่ไปอยู่ต่างประเทศโดยเฉพาะยิ่งที่อยู่ในประเทศนั่นผมไปประชุมมานะครับผมก็ก็บอกเขาว่าถ้ามาจาก
นี้ก็ต้องให้ช่วยดูแลมั่งดูแลไม่ใช่มาโจมตีอยู่ข้างบ้านยังไม่ใช่มันไม่ใช่ได้นะแล้วคนเหล่านี้ที่ไปเนี่ยก็มีคดีทั้งนั้นนะครับผมเป็นคน บอกกับเขาเอง อีกเรื่องหนึ่งวันนี้นะคะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้พูดด้วย
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะ
นั่นก็คือประเด็นคุณเบสอรพิมบอกว่า
จริงแล้วไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงกรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่ากอรมน.
ได้มีการว่าจ้างนางสาวอรพิมรักษาผลหรือว่าเบส
นักพูดที่กำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในขณะนี้นะคะ
บอกด้วยว่าส่วนตัวไม่รู้จักไม่เคยพูดคุยเป็นการส่วนตัว
แต่เชื่อว่าทุกคนล้วนแล้วแต่มีความหวังดีต่อบ้านเมือง
แล้วก็พร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วย
ขณะที่นายโคธมอาริยาผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาสันติวิธี
มหาวิทยาลัยมหิดล แนะนำสังคมแบบนี้บอกว่า
ไม่ควรที่จะด่วนตัดสินใจอะไรหรืออย่ามีความรู้สึกร่วม
จนเกิดเป็นดราม่าเพราะว่าทุกวันนี้ความขัดแย้งที่ยังคงแฝงอยู่
เมื่อมีสิ่งใดมาสะกิดก็จะทำให้ความขัดแย้งเนี่ยบานปลายขยายขึ้นได้
ดังนั้นจึงควรที่จะหยุดขยายความในเรื่องนี้ได้แล้วค่ะ